ได้มาทั้งสิ้น หนึ่ง เหรียญเงินนะคะ จากสุกัญญาศรีสุราชในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมหญิง
รวมถึงอีกเจ็ดเหรียญทองแดงค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะได้อีกหนึ่งเหรียญทองแดง
จากดวนอักษรใจดีในรุ่นมากกว่า ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะนางบุษบายอดบังเตยค่ะนายกสมาคม
ยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
พูดถึงประเด็นที่ไม่มีเหรียญทองในเอเชียนเกมผลนี้นะคะว่า
หมายอยู่ที่การพัฒนาให้พร้อม
สำหรับการแข่งขันชิงช้ำโลกและโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ซึ่งมีเป้าหมายอยู่ที่เหรียญทองค่ะ
จึงจะต้องค่อยประคับประคองนักกีฬานะคะ
เพราะว่าถ้าหากขึ้นสู่จุดสูงสุดตั้งแต่ตอนนี้
อาจจะกดดันในรายการต่อไปได้ค่ะ
แต่ที่ว่าถามว่าถ้าว่าทำไมมีมีทองอะไรนี่นะคะ
เพราะฉะนั้นเด็กที่เราให้มาแข่งขันเนี่ย
ถ้าเราเป้าหมายเรามีว่าเราจะส่งเด็กคนไหนไปโอลิมปิกเกม
เรามีเป้าหมายว่าเด็กคนนี้จะไปเป็นเหรียญในโอลิมปิก
เราก็ต้อง ประคองประคอง

คือให้พีคได้แข่งตอนนี้
จะไปแข่งเพื่อเอาเอาคะแนนที่ชิงแชมป์โลก

เพราะระยะเวลาห่างกันแค่ไม่ถึงสองเดือน

ทีมชายรอดจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบสอง นะคะ
ทีมชาติไทยก็ชนะเมียนมาไปสามต่อหนึ่งเซตค่ะ
คะแนน ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ สามสิบเจ็ดต่อสามสิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า
ผ่านเข้าสู่รอบจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบ นะคะ
พบกับซาอุดีอาราเบียต่อไปค่ะ